คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้หน่อยก็กลายมาเป็นประเด็นดราม่าเหมือนกัน
เรื่องคุณแม่เสียงสูงไม่ได้วันนี้ เออเออเออ
คุณแม่พนิดาคุณแม่พนิดาเกี่ยวกับเงินเก้าล้านสอง
ทีนี้คุณแม่เมื่อวานค่ะมาในรายการ ในรายการเปิดปากเปิดปาก
ใช่แล้วก็เคลียร์ใจหมดเลยนะว่าไอ้เงินเก้าล้านสองเนี่ยแปลว่าแม่
ตีฆ่าลูกแค่นั้นหรือเปล่าดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
คือเมื่อวานนี้นะคุณแม่พนิดาบอกว่าเปิดใจเลยนะ
เคลียร์ดราม่า ตอนนี้ได้เงินสดมาแล้วสองล้าน แล้วก็ได้เช็คมาด้วย ฮะ ครับ
หลังจากนี้จะได้รับอีกเดือนละ สามหมื่น เป็นเวลา ยี่สิบ ปีหรือว่า สองร้อยสี่สิบ เดือน
ก็แม่บอกเลยนะเดี๋ยวหนึ่งตุลานี้จะเริ่มโอนเข้าบัญชีเดือนละสามหมื่นเดือนละ
สามหมื่นแต่ก่อนที่มันจะจบลงเก้าล้านสองเนี่ยเคยยื่นไปนะว่าแม่อยากได้ยี่สิบล้านบาท
ถามว่าตัวเลขนี้มันมาได้ไงคุณแม่ตัวเลขนี้
คือมาจากตอนที่คุณแม่พนิดาครับไปนัดกินข้าวกับคุณปอและโรเบิร์ต
ก่อนจะไปขึ้นศาล โดยทนายชนบทเนี่ยสั่งลูกน้องทีมทนายที่ไปกินข้าว ค่ะ
ร่วมโต๊ะกับคุณแม่ด้วยบอกว่าถ้าไม่ได้ยี่สิบล้านไม่ต้องกลับมา
แต่การเจรจาบนโต๊ะอาหารไม่สำเร็จวงแตกฮะ ตอนนั้นวงแตกนะ คุณแม่พนิดา ค่ะ
บอกด้วยว่าจำนวนเงินที่เรียกยี่สิบล้านมันดูกระทันหัน
สำหรับปอกับโรเบิร์ตแล้วก็ย้ำว่าตลอดหกเดือนนะ
เข้าเดือนที่เจ็ดที่เป็นแม่ลูกกันคุยหมายถึงคุณแม่พนิดา
กับคุณปอกับโรเบิร์ตนะที่บอกว่าที่เป็นแม่ลูกกันเนี่ย
คุยทุกวันแต่ไม่เคยคุยกันเรื่องเงิน คุณผู้ชม คุณแม่พนิดาบอก ก็นี่ไง
ไม่เคยเลยคุยเรื่องเงินเนี่ยไม่มี
คือส่วนใหญ่จะเป็นโทรถาม สารทุกข์สุข ดิบ ไม่ยอมนอน กลน
ปอกับโรเบิร์ตก็จะบอกว่าเนี่ยไปทำบุญมานะครับแม่เอาบุญมาฝากแม่นะ
แล้วทีนี้ในรายการเปิดปากกับภาคภูมิกับพี่อุ๋ยเนี่ยนะ
คุณแม่เนี่ยบอกว่าไอ้เรื่องจะให้คนบนเรือต้องไปติดคุกในข้อหาเจตนาฆ่า
แม่มองว่ามันแรงไป แรงไปที่จะให้คนเข้ามาติดคุก
เพื่อลูกเราหรือว่าเพื่อคุณแม่ยี่สิบปี
แล้วคุณแม่พนิดาถามแล้วติดไปแล้วแม่ได้อะไร
แม่ได้อะไรแล้วครอบครัวเขาล่ะครอบครัวของคนที่ติดคุกเขาล่ะ
นี่ไงแล้วมันมีคำถามด้วยนะ
ว่าที่สังคมมองว่าเนี่ยแม่แม่ลืมคดีของลูกสาวแล้วเหรอ?
แม่ว่าไง โอ้โหคุณผู้ชมท่อนนี้นะอยากให้ฟังดี
คุณแม่พนิดาบอกว่าเรื่องคดีเหรอไม่เคยลืม
แต่จะให้แม่ทำยังไง ให้แม่ไปกระโดดน้ำไปหาลูกเหรอ
นี่แหละฮะ เป็นท่อนเด็ดเลย เออ ใช่
แล้วคุณแม่ก็บอกในเมื่อทางคดีมันมีคนทำอยู่แล้ว
แม่จะต้องเข้าไปทำให้วุ่นวายอีกทำไม
เพราะเอาจริงในส่วนของแม่คือแม่เป็นผู้เสียหายเท่านั้น
และขณะนี้แม่ให้อภัยคนบนเรือทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
นี่นะเรื่องนี้นะคนตัดคลิปท่อนที่แบบแม่จะไปกระโดดน้ำแทนลูกเหรอเนี่ย

คนตัดคลิปแล้วก็ไปแชร์ในโลกโซเชียลเยอะมากเลยนะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าอนาคตก็ถามคุณแม่ไปนะ
แม่บอกว่าจะคุยเรื่องเงินเยียวยากับปอกับโรเบิร์ตใหม่อีกรอบนึง
เมื่อกี้น้ำแข็งบอกไปว่าเดือนละสามหมื่นถูกไหม
เขาบอกว่าอาจจะมีการขยับขยับเพิ่มเป็น ห้าหมื่น ต่อเดือน
แล้วจากเดิมที่มันลดจำนวนปีจากเดิมที่ ยี่สิบ ปี
อาจจะลดจำนวนปีลงแล้วก็ไปเพิ่มต่อเดือนแทน
แล้วอีกอย่างหนึ่งบอกว่าแม่เตรียมขอรถคันใหม่จากปอ
เป็น เอทีฟ ยาริส ใช่ไหม ใช่เป็นยาริสเอ่อ
คุณแม่เนี่ยบอกว่าโอ๊ยอาจจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะ
เออเพราะว่าคุณปอเขาทำเรื่องการซื้อขายรถอยู่แล้ว
ใช่บอกว่าตอนนี้ปอเขาก็กำลังดูกำลังจะจัดการให้คุณแม่อยู่
ครับ อืม